สองผัวเมียเขาเป็นกู้ภัยแล้วคุณกู้ภัยนึกออกไหมต้องอยู่กับศพทำงานกับศพ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็เคยเห็นนะลักษณะวิญญาณล่าสุดเห็นอีกแล้วค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงนั่งอยู่ด้านซ้ายมือของรถเขากลับมาจากไปทานข้าว
ผู้หญิงบอกว่าเธอฉันเห็นมีคนกำลังจะ ข้ามตัดหน้ารถ

ผู้ชายบอกไม่เห็นกลับไปบ้านไปเอากล้องหน้ารถมานั่งดู
คุณดูเอาเองละกันดูพร้อมกันนะฮะ

เห็นป่ะมันไวมากคือเมื่อกี้ปุ้ยดูไม่ทัน
เหมือนคนยืนริมถนน อยากอีกรอบหนึ่งได้ไหมอันนั้นน่ะ
คุณมันขออภัยนะเหมือนหน้าเละด้วย
คุณแล้วจะบอกว่านักข่าวของเราลงพื้นที่กลางวันแล้วด้วย
ไม่เห็นไอ้สิ่งนี้นะตอนแรกคิดว่าเป็นต้นไม้พุ่มไม้หรือเปล่า
ที่อาจจะทำให้เกิดเงาได้ตรงนั้นไม่มีนะ
อ้าว คุณดูสิ เออเออ นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ
นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ โพสต์คลิปแล้วก็ข้อความบอกว่า
พลังงานบางอย่างข้างทางจะขึ้นรถเหรอ
ลักษณะคือเหมือนถามวิญญาณจะขึ้นรถเหรอ
ตอนนี้เต็มแล้วอดีตขอโทษด้วยนะ
คนนั่งซ้ายเห็นคนยืนพอมองกลับไปไม่มี
มาเปิดกล้องดูก็แบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มด้วยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแล้ว
คุณคิดว่าชาวเน็ตเขาจะคิดว่ายังไงคุณก๊อฟ
โอ้อย่างนี้แหละมูเต็มผมว่าวิญญาณคนตายอะ
ใช่ไหมเออผีแน่อะไรอย่างเงี้ยนักข่าวของเรา
ต้องไปพิสูจน์ความจริงนะคะลงพื้นที่ไปเลย
ที่ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
ไปบ้านของสองสามีภรรยาที่เป็นกู้ภัย
ฝ่ายสามีชื่อว่าคุณเอกราชวงศาโรธอายุสามสิบสองปี
ฝ่ายภรรยาชื่อว่าคุณวชินนุชานะคะ
วชิตนุชาเยื่อทองเทศอายุสามสิบสองปีค่ะ
ฝ่ายหญิงเล่าบอกว่าสักประมาณสองทุ่มยี่สิบนาที

ตัวเธอกับสามีเดินทางกลับมาจากกินข้าวเพื่อจะกลับบ้าน
โดยใช้เส้นทางวัด อรัญญิกาวาสข้างคลองชลประทาน
พอมาถึงใกล้ร้านมะม่วงคู่
ตัวเธอที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายก็มองเห็นผู้ชายไว้ผมรองส่ง
ใส่เสื้อลายสก๊อตแดงกางเกงวอร์มสีดำ
กำลังทำท่าจะข้ามถนนทำนองว่าจะตัดหน้ารถแบบกระชั้นชิด
เธอก็ตกใจหันกลับไปถามสามีว่าเห็นเปล่าเห็นหรือไม่
สามีบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย
เขาเห็นสีเสื้อกางเกงชัดเจนอย่างนั้นเลยเหรอ ใช่เอาฟังเธอเล่านะคะ ยืนอย่างนี้เลย ก็ก็คือเราคิดว่ากลัวแฟนว่าแฟนเรา ยืนอย่างนี้เลย
จะชนชนเขาว่าแล้วทำไมไม่ ไม่ยอม อืมอืมแต่จริงๆแล้วพอมาดูในกล้องคือไม่มีอะไร อืมผ่านไปเลย ไม่มีอะไร เออคือหนูเห็นเขาขี่พืดไปเลยหนูก็ว่าอ้าวทำทำไมไม่โยกรถก็หนูก็เลยมองอะไรกระจก แต่มันก็ไม่มีคนเดินข้ามถนนไม่มีอะไร

ที่เป็นภรรยาเนี่ยเขาบอกว่า เล่าต่อนะคะเมื่อกลับไปถึงบ้านก็เลยเอาคลิปเนี่ย
มาย้อนดูย้อนไปย้อนมาก็เลยมั่นใจว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือพลังงานบางอย่างแน่เลยนะคะ
ยอมรับบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งเนื่องจากว่าทำงานเป็นกู้ภัยไง
กู้ภัยมูลนิธิประชานุกูลราชบุรี ทีเนี้ยเมื่อ ห้า ปีก่อนประเด็นอยู่ตรงนี้ฟังชัดๆนะคะ
เธอบอกว่าเธอเคยเจอวิญญาณผู้หญิงนะผูกคอตายมาบอกว่าน้อยใจแฟนก็เลยผูกคอตาย
รางวัลแล้วเธอก็เลยนำเงินที่ได้เนี่ยไปทำบุญให้กับฝ่ายหญิงนะคุณดูวงกลมนะ
เนี่ยเคสนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถูกรางวัลอีกจะไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้และคราวนี้เลขอะไรล่ะ
นั่นน่ะสิ ทะเบียนรถเหรอ เออ คุณอยากรู้ไหม ทะเบียนรถใช่ ทะเบียนรถของเขาก็คือ
นี่แหละเขาบอกว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่นะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่กลางวันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูซิจุดที่เธอบอกว่าเธอเห็นเธอเห็นเธอเห็นน่ะมันเป็นแบบไหนมี ต้นไม้หรือเป ล่า เนี่ยตรงนี้ค่ะเป็นถนนข้างคลองชลประทานวัดอรัญญิกาวาสเจดีหักหมู่สี่ตำบลเจดีหักไม่พบนะ ไม่ต้นไม้หรือเปล่า อืม นี่ไงนี่ พบพุ่มไม้หรือ